ทางภาคใต้บ้างไหมที่นั่นเขาก็มีคาเฟ่สวยแล้วก็อาหารดี
รออยู่อย่างไอติมโรตีกรอบครับ อ่าบางคนเคยทานก็ว่ากันไป
อยู่ที่อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลงไปสุราษฎร์เลยเนาะ
สุราชไม่ได้มีเฉพาะเกาะหมุยเกาะหมุยอย่างเดียวนะ

แต่เที่ยวในสุราชคุณก็สนุกสนานได้ครับคุณผู้ชม
นี่คือคาเฟ่ที่แสนสวยแสนอร่อย
เพราะว่าอาหารเขาอร่อยหมดทุกอย่าง
แล้วตกแต่งในร้านแบบมินิมอล

ใช่ วาฟเฟิ ล อะไรนะวอฟเฟิล แบบ

เออทรงกลมใช่ไหม ฮ่องกง
ฮ่องกง อ๋อฮ่องกงเหรอเออผมไม่
กลมคล้ายรังพึ่งนะเออ

ที่ผมบอกล่ะครับ

โรตีกรอบ ไอศครีม เฮ้ย

ใช่แล้วเป็นโรตีกรอบไอติมเรียกง่ายอย่างนี้ก็ได้
เขาบอกว่าเลือกได้นะคุณจะเอาไอติมแบบไหนทางร้านถ้าเขามีไว้ให้แล้วก็คุณก็จัดได้ตามรสชาติที่ต้องการเลย
แล้วเนี่ยเสิร์ฟมาพร้อมกับนมข้นหวานแบบนี้ ราดลงไปดีรออะไร ยิ่งหวานยิ่งอร่อย โอ้ อืม
ทางร้านเขาบอกว่านี่เลยครับเป็นเมนูที่ใครต่อใครถ้ามาแล้วไม่ได้สั่งกาแฟอย่างเดียวต้องสั่งโรตีกรอบไอติมไปด้วย
รสชาติมันจะพอดีพอดีแล้วบอกเลยนะว่าทอดมาอย่างกรอบกรอบแบบกรอบเกลียวกรอบนุ่มฟูอะ
อย่างนั้นเลยอะครับรสชาติมันลงตัวจริงแล้วทางร้านเขาขายเมนูที่ผมบอกไปนะแปดสิบเก้าบาทเอง
ผมว่ามันคุ้มค่านะแล้วรสชาติน่าจะอร่อยแล้วมันดีกับการทานไปพร้อมกับชากาแฟที่ทางร้านเขาเตรียมเอาไว้ให้
นี่เดี๋ยวเราขึ้นชื่อร้านรวมไปถึงหมายเลขโทรศัพท์ให้คุณผู้ชมก็ลองติดต่อไปดูแล้วกันนะครับอยู่ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ค่ะ
อืมน่าทานสุดๆไปเลยนะใครชอบของหวานนี่ต้องถูกใจแน่นอนเลยนะคะ